วัสดีครับคุณชิสา มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ กัดสะบัด ข่าวคู่ กัด สะบัดข่าวเอาละมาเจอกับพวกเราสองคนแบบนี้นะครับเวลาก็เดิมๆ
ห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณบ่ายสามครึ่งนั่นแหละ ตื่นมาตื่นมาเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงบ่ายๆแบบนี้บางช่วงบ่าย
พื้นที่เฮ้ยเขาบอกว่าฝนตกเหรอ นี่ไม่ต้องไปที่ไหนไกลเลยที่สถานี
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันเยอะนะครับมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าว เด็ด สะบัด ข่าว เด็ด
เลยเรื่องนี้เกิดเหตุสยองตอนใกล้เที่ยงคืน
มีสาวคน หนึ่งนั่งส่อง กล้องวงจรปิดแล้วไปเจอกับแสงปริศนากระพริบ วิบวับวิบวับมีอะไรกระพริบอยู่ข้างนอกอะออกมา อยู่ข้าง นอกแล้ว
ตรงสารพระภูมิว่าแต่มันเป็นแสงอะไรกันเล่า
เกิดเหตุระทึกขึ้นกลางถนนอีกแล้ว
เมื่อรถเก๋งเปลี่ยนเลนกระทันหันทำให้รถบรรทุกเสียหลักพลิกคว่ำไม่เป็นท่า
โจเมืองชนชนบุรีนั่นแหละ
เลือดร้อนจริงทำร้ายคู่กรณีแบบสี่รุมหนึ่ง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ยังส่งกันมาได้นะครับข้อความจากคุณผู้ชม
ทักทายเราหน่อยแล้วกันช่วงบ่ายแบบนี้นะ
คุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงเรื่องของแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าว

ก่อนที่จะไปเรื่องอุบัติเหตุมาดูเรื่องนี้กันก่อนนะครับ
เขาว่ากันว่าเป็นเรื่องสยองตอนใกล้เที่ยงคืน
มีสาวนางหนึ่งทำไมฮะ

นั่งดูไปนั่งส่องดูกล้องวงจรปิดมันมีลักษณะแปลกเขาบอกว่าเห็นไฟกระพริบกระพริบ

ไม่รู้เหมือนกันแต่พอไปดูสถานที่จริงกลับไม่มีอะไรเลย
เอาไปดูภาพนี้กันครับ

ไฟอะไรกระพริบอยู่ข้างนอกอะ ออกไปดูข้างนอกกัน
มาเป็นเพื่อนหน่อย อืม เปิดดิ
มันก็ไม่มีอะไร ออกไปยืนดูสิ
มันมองผ่านกล้องมันมีวะ ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรอะ

ยังกระพริบอยู่นะคะ มีไหม ไม่มีอะไร อ้าว

เนี่ยตอนแรกถ้าเราดูแค่ภาพจากกล้องวงจรปิด
เราจะคิดว่าเฮ้ย หลอดไฟตรงนั้น

ไปดูเป็นเพื่อนได้ไหม ไม่กล้า

เนี่ยตอนแรกเปิดหน้าต่างออกไปดูก่อน
แล้วก็ดูให้ชัดเลยตรงนี้มันไม่ได้มีหลอดไฟ
แล้วถ้ามีหลอดไฟมันก็ติดปกติถูกไหมล่ะ

คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาอยู่ในห้องที่อยู่ใกล้กับจุดที่ไฟกระพริบ
แต่กล้องวงจรปิดอยู่อีกมุมนึงนะ
ถูกต้องนี่ครับคุณผู้ชมครับก็เลยพิสูจน์แบบนี้
บอกให้เขาเดินไปดูตรงนั้นหน่อยไอ้ที่มันแว๊บน่ะเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็แพนกล้องมือถือไปถ่ายนี่ตรงนี้ด้วย
เห็นเลยคนที่เดินออกมาเมื่อสักครู่
แล้วดูตรงจุดนั้นมันไม่มีอะไรเลย
อุ้ยมันไม่เห็นมีไฟกระพริบเหมือนในกล้องวงจรปิด
นี่คือจุดที่มันกระพริบกระพริบในภาพของกล้องวงจรปิดอะ
โอ้โหคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงใกล้เที่ยงคืน
ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบ นาที อีกสิบนาที เที่ยงคืน ของวันที่ ยี่สิบสองมกราคมครับ เออมันกระพริบอยู่ตรงที่เธอ ยืนอะอุ้ย
เห็นแบบนี้แล้วขนลุกขนพองเขาเอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลเลยคุณชิสา
หลายคนก็แสดงความคิดเห็นแหละบางคนก็เน้นหาคุณชนะ

บอกว่ามันคือแสงสว่างแห่งความรัก
มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่รับรู้ได้ด้วยกล้องวงจรปิด
โอ้โหคอมเมนต์เอาฮานี่นะ

บอกว่ามันคือแสงสะท้อนอินฟาเรทจากกล้องวงจรปิด
คือมองตาเปล่าไม่เห็นแต่ถ้ามองผ่านคอม
หรือใช้มือถือถ่ายก็จะเห็นแสงกระพริบแบบนี้

ดิฉันเข้าใจที่เขาหมายถึงนะแต่ว่าถ้าดูจากภาพแล้วมันไม่น่าจะใช่
เพราะว่ายังไงซะผมว่ามันเป็นเรื่องทางเทคนิค

จะไปถามใครหรอกไปถามหมอปลาดิ

ถ้าหมอปลามาจริงผมก็สงสารแกนะ
เดี๋ยวแกต้องมาอ้วกมาอาเจียนตรงนี้อีก
แต่ก็มีหลายเคสที่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ

การไปรักษาหาหมอนะผ่อนคลายความเครียด
บางคนแบบเครียดมากก็มีอาการได้

ครับส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว เท่านั้นค่ะ
กลับมาแล้วกลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องราวอัศจรรย์ใจ เรื่องราวปาฏิหาริย์ โอ้โห
มีจริงหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูแล้วเนี่ยด้วยความเคารพจริง
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยมีคลิปคลิปหนึ่ง
พระท่านหนึ่งเหมือนกับทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างในช่วงเวลาที่ฟ้าฝนกำลังจะมา
แต่พอทำเสร็จแล้วเฮ้ยฟ้าฝนสว่างแล้วก็ไม่มีฝนอีกเลยครับ
และที่ที่เก็บโลกนี้
ดูแล้วนะครับยกมือประนมเลยแล้วแต่ศรัทธา
ตามที่คลิปบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความศรัทธาความเชื่อส่วนบุคคล

โอ้โหสักพักหนึ่ง
กล้องนะหรือไม่ก็โทรศัพท์มือถือนั่นแหละ
ก็แพนออกไปแล้วเห็นไหม

เอาก็แล้วแต่ความเชื่อจริง เขาบอกฝนตกไม่ทั่วฟ้าอย่างเงี้ย
ก็มีความเป็นไปได้กับเรื่องที่ว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าก็เคยเห็นเหมือนกัน
แต่เนี่ยคนที่เขามีความเชื่อเขาบอกว่าพระท่านเนี่ยมันทำพิธีไล่ฝน
ค่ะ โอ้โหเห็นแล้วมันก็ตกตะลึงอยู่เหมือนกันนะ
คุณชิสานะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นปฏิหารหรือว่าเป็นเรื่องของการทำพิธีจริง
หรือมันเป็นเรื่องความบังเอิญก็แล้วแต่นะยังไงก็ตามคุณผู้ชมเราก็ดูเอาไว้ล่ะ
คุณผู้ชมแล้วใครอยากจะไปดูเต็มเต็มดูคลิปอื่นอื่นอีกก็เข้าไปได้ใน
ติ๊กต๊อกของคุณกมลทิพย์ยี่สิบเจ็ดเขานำมาโพสต์เอาไว้นะคะก็คงจะต้องตามต่อแหละ
เห็นไหมคุณกมลทิพย์เขาโพสต์เกี่ยวกับพวกกับเครื่องรางพระเครื่องเยอะเลย
มีเรื่องของเครื่องรางของขลังด้วย อืมอ่า เป็นคนที่มีความเชื่อด้านนี้
ลองดูลองดูนะคะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
บอกเลยว่าอย่าลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะคะเพราะว่านี่เป็นพฤติกรรมที่
อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นค่ะ
โอ้โห นั่นดิครับ มายังไงล่ะพี่

ได้ถามหรอกครับ มันผ่านมามันมันยูเทิร์นมันสวนกลับมาแล้วเร็วมาก
แล้วสำคัญคืออะไร ลางถนน คือก
ถนนมีอยู่สามเลนพี่ล่อเลนกลางเลยแล้วสวนมาแบบเนี้ย
คือปกติถ้าว่ารถสวนเลนเนี่ยเราจะเห็นเขาแอบข้างทางมา
แต่นี่แหวกมากลางทางเลยค่ะ คือไม่กลัวตายเลยเหรอครับ
ต้องพูดตรงนะใช่ไหมมันเลนมันพุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้
แต่เล่นสวนมาแบบตรงกลางเลนเลยอะครับ คือก็ไม่รู้เหตุผลที่พี่เขาทำอะนะ
ไม่รู้เส้นทางหรือรีบหรือไม่ทันสังเกตหรือยังไงไม่รู้แหละ
แต่ที่สำคัญคือมันอันตรายมากมากจริงจริงครับ
ก็เตือนภัยแล้วกันบนท้องถนนมันก็มีอะไรที่เราไม่คาดคิดแบบนี้แหละ
จริงครับเคารพกฎจราจรกันด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ
นี่ก็เหมือนกันครับขับขี่บนท้องถนนต้องระวังเรื่องของการเปลี่ยนเลน
อ่าแน่นอนสิ โอ้โหถ้าเปลี่ยนเลนไม่ดีเปลี่ยนเลนผิดจังหวะ
แล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
โอ้โหสุดระทึกค่ะจริงแล้วภาพที่เห็นเนี่ยคือภาพจริง
เหตุการณ์จริงนะคุณผู้ชมแม้ว่ามันจะดูเหมือนในภาพยนตร์หรือละครก็ตาม
แต่คุณผู้ชมดูมันเกิดความหวาดเสียวแล้วก็เฉียดฉิวไปนิดเดียว
คือเรื่องของเรื่องรถเก๋งคันสีขาวนะครับเขาจะเปลี่ยนเลน
ค่ะ แต่ว่าจังหวะเปลี่ยนเลนเนี่ยเห็นไหมไปสะกิดรถบรรทุกคันใหญ่เนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนเพื่ออะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยังหลบเข้าปั๊มไปได้ทัน โอ้โหเฉียดฉิวจริงจริงคุณชนะ
แต่คลิปนี้นะครับดูแล้วมันน่าตกอกตกใจแล้วที่สำคัญ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคุณชิสา
ก็คือคุณนิกรธุรพลอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ก็เป็นคนขับรถบรรทุกใหญ่นั่นแหละเสียชีวิตเลยนะครับ ค่ะ
เห็นไหมคุณผู้ชมบางทีเนี่ยการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีของเรา
ครับนะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายแบบนี้อืม
มาเตือนกันนะคะขับรถให้ระมัดระวังแล้วก็เคารพกฎจราจรกันค่ะ
อะ เปลี่ยนอารมณ์มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
ถกเถียงกันหน่อยแล้วกัน มันมีลักษณะแบบเป็นสองฝ่าย เอามาเลย
บางคนก็บอกว่าฝ่ายนี้ทำอย่างนั้นไม่ดีบางคนก็บอกว่าเฮ้ย
แต่ฝั่งนี้มันก็น่าพูดถึงเหมือนกัน กรณีนี้เป็นเรื่องของเด็ก
เรื่องของเด็กครับที่จังหวัดบุรีรำผู้ปกครองของเด็กชายวัยเก้าขวบ
ออกเยอะเลยนะแต่สาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรไปดูกันครับ
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องคุณอายุเก้าขวบน้องแกยืนร้องไห้เลย
แล้วหน้ากากอนามัยแกนะโอ้โหชุ่มไปด้วยเลือด

ภาพนี้นะครับนางสาวอภิชยากาญจนะธนสิริ
แล้วตัวป้าเองก็เล่าว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา
น้องคุณเนี่ยไปเล่นกับเพื่อน
ซึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิงในตลาดในพื้นที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำก็เด็ก

แต่ที่ไม่ปกติคืออยู่น้องคุณกลับมาสภาพเป็นอย่างนี้
เลือดกบปากเลยครับป้าเห็นก็ตกใจแล้วค่ะ

ทราบว่าน้องคุณเนี่ยแกล้งเพื่อนผู้หญิงนี่แหละโดยเอาน้ำสาด

เออทีนี้ผู้ปกครองของเพื่อนก็เลยเข้าไปต่อว่า

เนี่ยข้อมูลได้มาแบบนี้นะ

ซึ่งหลังจากเกิดเหตุแบบนี้คุณป้าก็เลยพาน้องคุณไปโรงพยาบาล
แพทย์เนี่ยบอกว่าเลือดกำเดาไหลอืม
คุณป้าก็เข้าใจว่าน้องคุณเนี่ยก็อาจจะดื้อแหละนะ
แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่จะมาทำกับเด็กแบบนี้
มันก็ถือว่ารุนแรงเกินไปดูสิเลือดกบปาก
เลือดแดงเลือดเลอะเทอะแบบนี้
คำถามคือมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าค่ะอะขณะที่แม่ของเพื่อนซึ่งเป็นคู่กรณี
เนี่ยเขาก็อธิบายว่าไอ้วันเกิดเหตุอะ
คือน้องคุณก็สาดน้ำใส่ลูกสาวของเธอ
จนเปียกแต่เธอเข้าใจนะเด็กเล่นกัน
แต่อย่างนี้ครับเธอบอกว่าน้องคุณเนี่ยลักษณะพูดจาก้าวร้าว
เหมือนไปถามดีว่าไปสาดน้ำใส่พี่เขาทำไมล่ะลูก
พอผู้ใหญ่ถามไปแบบนั้นน้องคุณก็สวนกลับมาด้วยคำที่ค่อนข้างจะก้าวร้าว
ลักษณะเป็นแบบนั้นแล้วป้าแกเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายนะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเอามือไปจับมือน้องคุณ
แล้วจะถามน้องคุณว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรได้ยินไม่ชัด
ทีนี้น้องคุณสะบัดมือออกอย่างแรงก็ทำให้มือของคุณป้าคนนั้น
ไปโดนหน้าของน้องคุณจนเลือดกำเดาไหลนั่นคือสิ่งที่คุณป้าเขาบอกมานะ
เขายืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุนะไม่ได้คิดจะทำร้ายเด็กหรอก
ซึ่งหลังจากนี้ก็คงจะต้องพูดคุยทำความเข้าใจกัน
ทีนี้แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายไม่อยากจะคุยด้วยสิคุณชนะ
เอาเรื่องนี้นะครับทางผู้ปกครองของน้องคุณเขาไปแจ้งความเลยนะ
เอาไว้ที่สพนางรองเอางี้ละกันก็ต้องให้คนกลาง
ไก่เกลี่ยเจรจา คุณตำรวจนั่นแหละพนักงานสอบสวนนะครับก็คุณตำรวจค่ะ
การอยู่ระหว่างเรียกตัวทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็เจรจากลายเกลี่ยหาข้อยุตินะครับ
ค่ะเรื่องของเด็กเล่นสนก็เกิดขึ้นได้แหละนะคะ
อยู่ที่ผู้ใหญ่เหมือนกันช่วยกันดูแลนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของวัยรุ่นไหมคุณชนะ
มารุมกันเลยนะคะสี่รุมหนึ่งโอ้โห
โจเมืองชนค่ะมาทำร้ายคู่กรณีเหตุเพราะอะไรไปดูค่ะ

เตะอย่างนี้เลยเหรอคนนั้นไม่ใช่ลูกบอล

แล้วดูสิตั้งกี่คนไปลุมเขาอะ

กันอยู่เลยนะ โอ้โหอายุเท่าไหร่เองคะสิบสี่ปีอะค่ะประมาณนี้แหละเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ
คลิปนี้เห็นชัดเลยค่ะว่ามีวัยรุ่นผู้ชายสี่คนทั้งเตะทั้งต่อยทั้งโชคคู่กรณี
อยู่บริเวณสวนสุขภาพเทศบาลตะบนหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ยี่สิบสี่มกราคมนี่เองนะคะส่วนสาเหตุนั้นก็คือแค่ว่า
วัยรุ่นสี่คนไม่พอใจที่คู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแล้วเบิ้ลเครื่องใส่
ชอบเบิ้ลชอบเบิ้ลลักษณะแบบอย่างนั้น
ทำไมล่ะ แหม่มันใจร้อนเกินไปนะ
เชิญทั้งสองฝ่ายเลยมาพูดคุยกันหน่อย
ยอมรับเลยว่ามันสลดใจมันเกินไปจริงเอาคุณลองนึกภาพดูนะ
ถ้าเป็นคนที่แบบเป็นเด็กที่เป็นญาติพี่น้องของคุณ
โดนลุมทำร้ายแบบนั้นหัวใจมันจะเป็นยังไงอะ
ก็นั่นสิ แล้วเนี่ยดูสิครับได้แผลมาเพียบเลยอะครับ
ค่ะเรียกว่ารุมอะถูกรุมอะนะคะซึ่งน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ย
บอกว่าก่อนหน้านี้นะตัวเองก็เคยถูกกลุ่มคู่กรณีเนี่ย
ชกต่อยมาแล้วเออสาเหตุก็เหมือนเดิมอะค่ะ ชอบเบิ้ล
มาเบิ้ลเครื่องนะคะแต่ก็คิดว่าเรื่องมันน่าจะจบแล้วไง
สุดท้ายมันไม่จบมันมีต่อ เอางี้ครับผู้ปกครองของเด็กที่ถูกรุมทำร้าย
ก็บอกว่าตนเองเอาก็พูดคุยเจรจากันเรื่องนี้แล้ว
แล้วยังไงต่อรู้ไหมแบบนี้มันต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายนะ
ถูกต้องสิคุณ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เด็กทำ
กลายเป็นว่าผู้ปกครองต้องมาเดือดร้อน ก็แน่นอนล่ะค่ะ
งานนี้ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายไปไม่น้อยนะคะ เอาก็ประมาณสักแปดพันบาทได้
ตามที่ทางฝ่ายที่เป็นผู้เสียหายเขาเรียกร้องมาครับ
คุณชิสา ถามว่าเด็กล่ะจะคุยกันรู้เรื่องไหม เออ
เด็กทั้งสองฝ่ายจับมือกันปรับความเข้าใจกันแบบนี้เลยคุณ
จับไม้จับมือกันแล้วนะ นะ
เป็นการแบบสมารณชันกัน เออคราวหลังถ้าจะเบิ้ลก็เอามือปิดหูไว้
จะได้ไม่ต้องได้ยิน ใช่ไหม แหมก็เข้าใจกันแหละ
บางทีก็วัยรุ่นน่ะเนอะเขาสัญญากันด้วยคุณช
นะบอกเดี๋ยวต่อไปนี้นะจะไม่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
เจ้าหน้าที่ก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ปล่อยให้แยกย้ายไปจะบอกเด็กเลยนะว่า
ตอนนี้ทุกคนเป็นสักขีพยานหมดแล้วนะ
อย่าให้มีเรื่องแบบนี้อีก ถูก ไม่งั้นนะผู้ปกครองเขาเดือดร้อน
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้บอกเลยเป็นฝันร้ายของเจ้าของห้องเช่า
ทำไมล่ะ มีสาวนางหนึ่งมาเช่าห้องอยู่ไปอยู่มา
ทิ้งห้องเอาไว้ในสภาพแบบนี้ครับ

นี่คือสภาพภายในห้อง

นี่คือห้องนอนของนาง
กลิ่นก็ไม่ถึงขนาดแรงมาก

น้ำยังไม่แห้งเท่าไหร่ก็น่าจะ สักสี่ห้าวัน
กินเสร็จง่วงง่วงเสร็จปุ๊บนอน

มีลุ้นนะหนึ่งสองสาม

โอ้แม่สาวน้อย
นี่เรากำลังเดินเข้าไปในถิ่นที่อยู่อาศัยของเธอ

เธอเพิ่งจากสถานที่ตรงนี้ไปได้ไม่นาน
เราได้ลองดูแล้วก็ได้เห็นว่าสภาพห้องของเธอนั้น
ยังมีอาหารที่เธอนั้นกินเอาไว้ อยู่ทีก็

ยังเปียกอยู่นั่นคือส้มตำ

เจ้าของห้องที่เขาถ่ายคลิปไว้เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้อะ

ง่ายง่ายกินง่ายอยู่ง่ายกินแล้วนอนเลย
เออกินง่ายอยู่ง่ายกินเสร็จปั๊บนอนปั๊บ

แล้วดูสิครับทิ้งห้องเอาไว้เละเทะอย่างนี้

เงินค่าเช่าค่าห้องก็ไม่จ่ายด้วยคุณชิสา

ทีนี้ทางเจ้าของห้องเขาเดินไปสำรวจห้องครัวห้องน้ำนะ

มีถุงขยะวางเกลือนอยู่อะ
ส่วนห้องน้ำเองก็มีจานชาม
มีพวกของที่ทานแล้ววางอยู่ไม่ได้ล้าง

โอ้โหดูจะดูจริงเหรอ โอ้ยก็

อ่าเขาบอกว่าบริเวณตรงนี้นะครับก็คือสถานที่หอพัก
ที่อยู่ในซอยกิ่งแก้วสี่ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ผู้หญิงคนนี้มาเช่าอยู่นะก็ประมาณสักห้าปีแล้วแหละ
เอาจริงก็ไม่เคยเบี้ยวค่าเช่าห้องเลยนะ
แต่ลักษณะเหมือนว่าช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
อยู่ก็เงียบหายไลน์ไม่ตอบคุณชิสา
ไม่สามารถติดต่อได้นะคะไม่จ่ายค่าเช่าด้วย
ตอนนั้นเจ้าของหอคิดแล้วว่าโดนแน่เลยนะคะ
แต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะมาเจอสภาพห้องแบบนี้ไงคุณ
เรียกว่าแม่บ้านกุมขมับแม่บ้านร้องไห้เลยแหละ
เออว่าทำไมจะต้องทิ้งภาระไว้ให้ขนาดนี้นะฮะ
ก็เลยนำคลิปนี้มาร้องเรียนสื่อล่ะค่ะ
ก็อยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับผู้เช่าทั้งหลาย
แต่ว่าระมัดระวังให้ดีเช็คผู้เช่าด้วยละกัน เนาะเนาะ
แต่บางทีมันก็ยากเกินที่จะเช็คนะ
บางทีเราก็เห็นบุคลิกดีหน้าตาดีก็ไม่รู้ว่า
สภาพความเป็นอยู่จะเป็นแบบนี้เนอะ

การขับขี่รถบนท้องถนนเนี่ย
ควรจะขับขี่ด้วยความเร็วระดับหนึ่งหรือในความเร็วที่จะปลอดภัย

ถ้าขับขี่เร็วมากเกินไปมันก็จะเกิดเหตุแบบนี้ครับ

เร็วสิไม่เร็วได้ไงก็ชนแต่หัวม้วนเลย
โอ้โหดูสิกวาดไปเหมือนโยนโบลิ่ง
เนี่ยครับกวาดไปแบบนี้เลยครับ
แล้วเท่าที่ดูนะตรงนี้เป็นถนนแบบสองเลนอะ

ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เลนส์มันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรอะ
น่าจะเป็นถนนที่อยู่ในซอยด้วยซ้ำ นะ

มอเตอร์ไซค์จอดเอาไว้มันก็กินพื้นที่แต่ก็ไม่ควรจะขับเร็วไง

ใช่ครับก็เลยเอามาฝากเตือนกันแบบนี้เนี่ยเห็นไหม
พอชนแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราว
ทรัพย์สินเสียหายโอ้โห
ก็ต้องมาชดใช้อีกใช่ไหมต้องไปจ่ายตังค์เสียความรู้สึกเสียเวลานะคะ
ครับอะไปดูอีกหนึ่งอุทาหรณ์ไหมคะ
ครับเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนชอบขับรถจี้รถคนอื่น
โอ้โหเราก็ฝากเตือนหลายครั้งก็ควรเว้นระยะห่างถ้าจี้มากโอกาสที่จะชนมันก็เป็นแบบนี้ครับ
นี่เห็นไหมโอ้โหมีกล้องด้านหลังไงที่ติด รถไว้เลยได้เห็นแบบนี้ครับ ค่ะ
รถจักรยานยนต์คันนี้เขาก็ขับมาใช่ไหมก็ขับตามตอนแรกก็เว้นระยะห่าง
แต่สักพักเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ แล้วลักษณะของรถคันที่มีกล้องหลังรถเนี่ยเขาคงจะเบรกเพราะว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้า
ก็เป็นไปได้ ก็จุ๊บท้ายไปซะเลยเออเจ็บเลยนะ พอเบรกแล้วเป็นไงอะ
คุณผู้ชมครับหมดเวลาในวันนี้แล้วนะฮะขอบคุณทุกข้อความที่ส่งกันมา
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคลิปน่ารักเหมือนเดิม

ส่วนเราหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ